คุณผู้ชมจำได้ไหมปลายเดือนที่แล้วเนี่ยมีเหตุสะเทือนขวัญที่ผู้หญิงชาวเผ่ามูเซอร์เขา
โดนฆ่าฝังดิน บน ดอยอะ ปรากฏว่าสรุปตำรวจไปจับตัวคนที่เป็นสามีแล้วนะ เอออรุภาจำได้ใช่ไหม เออ เออเออจำได้ อ่า อ๋ออะค่ะ นั่น เออ อ๋อจำได้
นี่แหละครับเป็นภาพล่าสุดเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภแม่อายจังหวัดเชียงเชียงใหม่นะ
นำหมายสารจังหวัดฝางครับไปจับกลุ่มนายอลุภาแสนจันทร์ชาวเผ่าลีซออายุห้าสิบห้าปี
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเลยครับโอ้โหโทษหนักแน่นอน
แล้วก็ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย
หลังสืบทราบว่าอรุภาเนี่ยพักอยู่ในบ้านตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มกลัวว่าเดี๋ยวอรุภาจะหลบหนี
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนครับ
ผู้ตายเนี่ยชื่อนางสาวนันทวันจะโปอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ที่โดนฆ่าฝังดินโคลน
ริมร่องน้ำเลยแล้วก็มีต้นกล้วยทับไว้อีกชั้นคุณผู้ชมน่าจะจำได้
ลักษณะก็คือโดนอำพรางศพนี่แหละอยู่ในร่องน้ำบนดอยพื้นที่หมู่สิบบ้านห้วยซ่านตำบลท่าตอน
ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่สี่ร้อยเมตรครับแล้วก็ห่างจากชุมชนสัก ห้าหก กิโล
สภาพศพของผู้ตายเนี่ยคุณผู้ชมมีรอยบาดแผลเหมือนโดนของแข็งไม่มีคมนะกระแทกเข้าไปที่ใบหน้าด้านซ้าย
ครับแล้วก็มีเลือดออกรูหูขวา ตอนนั้นเนี่ยอาลูผาแสนจันทร์ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนี่แหละ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปสอบด้วยแต่เขาเนี่ยปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเขาเองเป็นคนพบศพภรรยาคนแรก
หลังช่วงเช้าตอนสิบโมงเช้าเนี่ยก็กินข้าวอยู่กับภรรยาที่บ้าน
ก่อนเขาจะพาลูกชายอายุเก้าเดือนแล้วก็ลูกสาวสามขวบไปบ้านอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้าน
พอสิบเอ็ดนาฬิกาครับเขากลับบ้านมาเขาบอกเขาไม่พบภรรยานะ
เห็นภรรยาเนี่ยหายไปนานผิดปกติก็เลยออกตามหาจนพบรอยเหมือนเป็นรอยโดนลากอะ
เล้าหมูใกล้ที่พักนะเขาก็เลยไปบอกหลานชายให้ช่วยตามหา
สุดท้ายเนี่ยไปพบศพครับแล้วก็แจ้งกู้ภัยตอนสี่โมงเย็น
อันนี้เหตุเกิดสามสิบตุลาคม เหตุการณ์นี้อาลุภายยังทำเป็นเนียนนะ ค่ะ อา
หลังชนสูตรพลิกศพอีกหนึ่งวันถัดมาหลังพบศพเนี่ยเขายังตามไปรับศพภรรยาอยู่เลย
ซึ่งญาติฝ่ายภรรยารับศพไปทำพิธีตามประเพณีชนเผ่ามูเซอร์ครับ
แล้วตอนนั้นเขายังร้องห่มร้องไห้ที่เมียตายอยู่เลยไม่ใช่
ยังร้องไห้อยู่เลยพี่น้ำแข็งฮะ ย้อนไปดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยฮะ

ก็ยังร้องห่มร้องไห้คุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ครับที่ตำรวจสพแม่อาย

การจับกลุ่มอาลูภาในครั้งนี้นะครับ